ไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่งบนเกาะสมุย

แต่ปรากฏว่าเกิดพลาดพลัดตกจากหน้าผา
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ
ตำรวจภูทรเกาะสมุยและตำรวจท่องเที่ยวรวม
อาสาสมัครกู้ชีพช่วยกันค้นหาร่างชายวัย สามสิบสอง ปี สัญชาติโครเอเชีย
ที่น้ำตกขุนศรีตำบลแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
หลังพลาดพลัดตกจากหน้าผาของน้ำตกช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
แฟนสาววัย ยี่สิบหก ปีสัญชาติเดียวกันบอกว่าได้เดินทางไปเที่ยวน้ำตกเพียงสองคน
แล้วแยกกันเดินเล่นแต่ฝ่ายชายหายไปจึงออกตามหาอยู่นานแต่ก็ไม่พบ
ก็เลยเดินไปบอกเจ้าของสวนทุเรียนที่อยู่ติดกับน้ำตกให้ช่วยกันตามหา
กระทั่งพบว่าพลัดตกจากหน้าผานอนในแอ่งน้ำด้านล่างจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือค่ะ
อาสาสมัครกู้ชีพต้องใช้เชือกโรยตัวพร้อมนำอุปกรณ์ลงไปเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตโดยใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง
จึงนำร่างขึ้นมาได้เพราะว่าเป็นเวลากลางคืนการทำงานนั้นค่อนข้างยากลำบาก
ตรวจสอบพบรอยกระแทกที่ศีรษะอย่างแรงจนเป็นแผลชะกันและมีบาดแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่ง
เบื้องต้นตำรวจได้ส่งร่างกายไปให้แพทย์โรงพยาบาลเกาะสมุยตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะนำแฟนสาวพร้อมกับชาวบ้านไปสอบปากคำเพิ่มเติม
น้ำตกขุนศรีถือว่าเป็นน้ำตกขนาดเล็กที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
อยู่บนเทือกเขาสูงยังไม่ได้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ

ในแต่ละวันค่ะจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินับสิบคนนิยมไปสัมผัสกับ ธรรมชาติลงไปนั่ง
และนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่น้ำตกแห่งนี้ค่ะ